ร้องได้ให้ล้าน

จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ
จะขอเป็นยาเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ร้องได้เนียนดีนี่นะไม่มีคำไหนเลยที่ออกมาด้วยความไม่มั่นใจนะคะ

ทุกคำเลย นะคะ นะฮะ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทีเดียวนะครับจากการฟังอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ตัดสิน
นะครับคิดว่าได้ไหม ครึ่งหนึ่งค่ะ ยังไม่มั่นใจค่ะ ฮะ ห้าสิบห้าสิบ ยังไม่มั่นใจงั้นมาฟังคำเฉ
กันนะคะเพลงที่สองนะครับเพลงนี้
ค่าสองหมื่นบาทน้องเบนส์

เป็นเพลงที่มีความหวัดกลัวนะคะ
เกรงอยู่เหมือนกันว่าจะร้องไม่ได้นะคะ
แต่ก็ตัดสินใจเล่นไปโดยที่ไม่ใช้ตัวช่วย

ก็เรียกว่าเป็นความตัดสินใจที่เด็ดขาด
รู้ศักยภาพของตัวเองนะครับ

รอเป็นคนถัดไปนะครับ

ในเพลงที่สองรับราคาสองหมื่นบาท

ด้วยจริงโล่งค่ะโล่งหรือยังก่อนฟังคำเฉลย

หนูกลัวอะไรหนูก็ร้องได้ดีนี่นะ

แล้วทำไมหนูถึงไม่ใช้ตัวช่วยอะคะ
เพราะคิดว่าเราน่าจะพอไปได้ค่ะ
น่าจะพอไปได้ใช่ไหมสุดท้ายก็ไปได้จริง

หมื่นปกติแล้วทำงานได้เดือนละสี่พัน

หมื่นนะไม่ต้องอดหลับอดนอนด้วย

ลงไปรอบแรกไปกระซิบอะไรกับคุณพ่อคุณแม่
จะสู้ให้ได้เราจะได้มีบ้านกัน
เราก็เอาใจเชียร์ค่ะขอให้เบ้นทำให้ได้นะคะ ค่ะ ทำให้ได้

ทำแบบนี้ให้ได้อีก ห้าเพลง

ก็จะได้ตามเป้านั่นก็คือสองแสนบาท
แล้วถ้าเกิดว่าทำได้ดีกว่านี้ก็ไปได้
เรื่อยจนถึงสามแสนห้าแสน
และหนึ่งล้านบาทในเพลงที่สิบถ้าทำได้

ตั้งใจให้ทุกเพลงนะครับวางแผนให้ดี
ยังมีเวลากลับไปวางแผนเพราะวันนี้เดี๋ยวให้พักผ่อนก่อน
เพราะรู้สึกว่าน้องเบ้นจะตื่นเต้นมาก
กลับไปซ้อมมาเยอะกลับไปซ้อมมาเยอะ
ทบทวนหลายแนวอันไหนที่เราคิดว่าเราเป็นจุดอ่อน
เป็นจุดด้อยของเราไปซ้อมตรงนั้นมา
มาติดตามเชียร์นักสู้ชีวิตคนนี้ของเรา
ได้ใหม่นะครับดูสิว่าเธอจะไปได้ถึงเพลงที่เจ็ด
แสนบาทได้หรือไม่ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คราวต่อไปทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีไทยรัฐทีวีช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นครับ

จบจากรายการของเรานะคะติดตามได้เลยค่ะ
อีกรายการหนึ่งค่ะรายการนี้ก็เข้มข้น

นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมที่รักชีวิตหนึ่งเกิดมาแล้วค่ะ
จงทุ่มเทไปในด้านดีให้ถึงที่สุด

ในเมื่อคุณทุ่มเทให้กับด้านดีแล้ว

คราวนี้สวัสดีครับ

แม่ต้องแบกปูนวันหนึ่งตกเฉลี่ยแล้ว

ประมาณ สามสิบ ค่ะทรายก็ ร้อยห้าสิบ ถุง
ถุงละห้าสิบกิโลก็เป็นน้ำหนักทั้งหมดนะครับ

แบกขึ้นกระดายไปกี่ชั้นครับ

พอขึ้นหลังคาบางทีจะสูงถึงห้าชั้น

พอตกมาปั๊บจบเลย
ทั้งสามคนมีโรคที่คุณหมอไม่ให้ทำงานหนัก
แต่ทั้งสามคนก็ยังทำงานหนัก
ถามคุณแม่เลยว่าทำไมถึงต้องทำงานหนัก
เพื่อเขาค่ะแล้วก็ลึกแม่อยากมีเงินสักก้อน
สร้างบ้านไว้ให้ลูกก่อนบรรปลายชีวิตของตัวเองจะจบ
เพราะว่าพ่อของเขาเองก็นอนตายแล้วไม่รู้เรื่องว่าเป็นสาเหตุอะไร
เรากลัวตรงนั้น เราจะมีบัตรให้ลูกไหมว่าเราจะจบชีวิต หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ